คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะใครผิดต้องถามแบบนี้เลย
มอเตอร์ไซค์ก็ขับซะเลนขวาเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยไปชนท้ายรถใหญ่เขาแบบนี้นะครับ
แล้วตัวเองเกือบขิดแล้วนะให้ไปดูคลิปกันนะครับ
อ่าช่วยกันโห วตหน่อยใครผิดคุณผู้ ชมโอ้โ ฮคุณ
คือ พอจะหักเข้าขวาเขาก็ไม่ได้เปิดไฟ เลี้ยว ถูกไหมรถใหญ่ รถใหญ่แล้ว มอเตอร์ไซค์อะเฮ้ยใช หมายถึงรถให่ ญ่นี่ ใช่ไหมฮะ หักเลย
แต่มอเตอร์ไซค์ทำไมมาเลนขวาสุดสักขนาดนั้น นั่นแหละคือคำถาม
มาเร็วพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วบอกว่าเกือบขิดเนี่ยเพราะดูสิเขาล้มอยู่กลางถนน
รถคันเหล่านี้โดยเฉพาะที่มีกล้องเบรกไม่ทันอีก
แต่ไม่เป็นไรเขาก็เจ็บอยู่ดีนะนะคุณผู้ชมก็
เป็นภาพเหตุการณ์นะฮะที่กล้องหน้ารถของคันที่ขับตามมาเนี่ย
สามารถบันทึกภาพไว้ได้นะครับคลิปนี้คนขี่รถจักรยานยนต์คือคนบาดเจ็บ
ก็คือนายรังสรรค์อายุสี่สิบปี

โพสต์ขอความช่วยเหลือตามหารถพ่วงคู่กรณีหน่อย
หากใครเห็นเหตุการณ์หรือว่ารู้จักคนขับรถพ่วง

เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ที่ผ่านมาเวลาเจ็ดโมงเช้าถนนบายพลาสเลี่ยงเมืองชมบุรี
ขาเข้าบางแสนบริเวณหน้าเทศบาลหนองไม้แดง

เอามาโพสต์เพื่อตามหารถใหญ่คันนั้นนะฮะ
คุณคิดดูสิรถจักรยานยนต์รถเล็กนิดเดียว
ชนท้ายเขาเขาไม่สะเทือนเลยนะ
รถใหญ่ไม่สะเทือนแล้วก็ไม่รู้เลยว่าถูกชนนะฮะ
หลังคลิปเผยแพร่ออกไปแล้วก็มีการโพสต์แบบนี้
เอ้าความคิดเห็นนะฮะแตกเป็นสองทาง
นั่นแหละกับคำถามว่าแบบนี้ใครผิดนะ
จักรยานยนต์วิ่งเลนขวาสุดก็ผิดนะ
บางคนก็บอกอ้าวรถพ่วงก็ผิดเหมือนกันเนี่ย
เพราะว่าไม่เปิดไฟเลี้ยวไม่บอกสัญญาณอะไรเลยนะครับ
ทีนี้เราได้คุยกับคนบาดเจ็บนะฮะ
บอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ผมหายปลาร้า
แล้วก็ปลายหัวไหล่หักเลยนะ
ทำให้หยุดงานครึ่งเดือนนะฮะตำรวจเนี่ย
ไล่ดูกล้องแล้วทะเบียนรถพ่วงคู่กรณีมองไม่ชัดครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ก็อายัดเป็นของกลาง

ผมก็อยากวอนให้คนขับพ่วงมาพูดคุยกันดีกว่า
สำหรับผมเองนะผมก็ยอมรับผิดครับ
เขาบอกแบบนี้ผมก็ผิดเหมือนกันที่วิ่งเลนขวา

ถนนใหญ่ที่แรกเขาก็อยู่เลนอยู่เลนกลาง
ครับ แล้วทีนี้ผมผมผมว่าจะขับผ่านขับผ่านไป
พอใกล้จะถึงเขาเขาก็ปาดปาดปาดเข้ามา
ปาดเกาะขวามาเลย คนเบรกก็เบรกไม่อยู่
แต่บางทีเราเราก็ยอมรับว่าเรา ผิดผิดที่วิ่งกว่า ยอมรับ
ก็อยากให้เขากลับมามาดู

แต่ฝั่งนู้นก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะฮะ